ท่านผู้ชมครับวันนี้เวทีดีเบตของไทยรัฐของเรานะฮะ
เลือกตั้งหกหกเริ่มต้นเวทีแรกแล้วนะครับ
คุณจอมขวัญเหลาเพชร กลับมาที่ไทยรัฐอีกครั้ง
ค่ะ แล้วก็เริ่มประเดิมเวทีดีเบตในวันนี้

วันนี้ครั้งแรกต้องบอกว่าดุเดือดเลือดพลาดกันเลยทีเดียว
หน้าจอว่าเดือดแล้ว โอ้โห ออนไลน์เวอร์ชันเน็ตไอดอล

นี่ตอนนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับท่านที่พลาดการรับชมไป
เราเอาไฮไลท์ช่วงสำคัญมาให้ดูตรงนี้
ค่ะ อยากดูเต็มไปดูย้อนหลังกันนะครับ
คือวันนี้เนี่ยตอนเริ่มต้นเวทีประชันวิสัยทัศน์กัน
วันนี้มีสิบผู้นำนะฮะของพักการเมืองมานะฮะ
ทั้งหัวหน้าพักหรือว่าแกนนำพักนะครับ
หัวข้อที่ถูกพูดถึงแล้วก็มีการตอบโต้กัน
หัวข้อหนึ่งก็คือวาธกรรมเรื่องคำว่าชังชาติ ค่ะ
ที่คุณชัยวุฒนาคมานุสรรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เคยออกมาระบุว่าการที่มีพักการเมือง
ไปรณรงค์หาเสียงเรื่องจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ย
นั่นเท่ากับการสร้างความชังชาติ
วันนี้คุณชัยวุฒิก็ถูกถามเรื่องนี้นะฮะ

คุณชัยวุฒิบอกว่าการเมืองมีความขัดแย้งทางความคิดของแต่ละฝ่ายอย่างชังชาติ
นะเพราะฉะนั้นพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักเนี่ย
ต้องการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ซึ่งการที่มีคนไปเสนอยกเลิกการเกณฑ์ทหาร

แต่มันทำให้เกิดปัญหาด้านความมั่นคงได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องมีพรรคที่
ถูกพูดถึงแล้วก็ต้องชี้แจงนะฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้า
พรรคก้าวไกล คุณพิธาเนี่ยบอกว่า ไม่ควรจะมีใครไปผูกขาดคำว่า
รักชาติ แล้วการรักชาติ คือแบบไหนเพราะพรรคก้าวไกลเนี่ยนิยาม
คำว่าชาติก็คือประชาชน เพราะฉะนั้นวาธกรรมเรื่องการชังชาติเนี่ย ค่ะ
ไม่มีสมาธิ ไปแก้ปัญหาให้ประชาชน ดังนั้น ควรเลิกคำนี้ สักที คนเราชาติใน ต่างความคิด แตกต่าง กัน ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะหาหนทาง ชังชาติใช่ไหมผมไม่ได้ พูดนะมันมีอีกหลายคำที่ เป็น วาทกรรมแต่ผมคิดว่าสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรต้องการคืออยากจะก้าวข้ามเรื่องนี้ไปให้ได้ ชังชาติ เห รอ
อยากให้ให้การเมืองมันสร้างสรรค์นะทุกคนก็มาคุยกันดีๆหาทางออกด้วยกันไม่มีอคติไม่มีความขัดแย้งอะนี่คือสิ่งที่ ลุงป้อมอยากจะก้าวข้ามไป
มันก็เป็นทั้งวาทกรรมด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ก็มีกระบวนการบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ อืมมันก็มีกระบวนการที่ไปพูดให้ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆอะที่
ผมว่าอย่าไปไม่อยากยกตัวอย่างแล้วกันแต่คิดว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดี
เกิดขึ้นในในบ้านเมืองที่ทำให้เกิดความขัดแย้งในในความรู้สึกคนไทย
แล้วกันนะครับ ไม่ต้องยกตัวอย่างดิฉันถามเอง
ยกเลิกเกณฑ์ทหารนี่ มันชังชาติไหม?

หลายคนเขาก็มีความคิดจริงมันมีความคิดจากจากเริ่มคล้ายกัน
คือว่าอยากจะปฏิรูปกองทัพนะครับแต่ว่าอาจจะมองคนละมุม

เราก็สนับสนุนเขาแล้วก็ จัดงบประมาณให้แล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อย
แต่ว่าบางคนก็อยากจะหักไปเลยว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารนะครับแล้วก็ให้กองทัพไปไปปรับทีหลัง
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันทำให้เกิดปัญหาด้านความมั่นคง คือมองคนละมุม อ่า
แล้วก็ควรที่จะนิยามว่าชาติคืออะไรนะครับของของพรรคก้าวไกลเรานิยามคำว่าชาติก็คือประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับ
แล้วพอมีวัฒกรรมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องการที่จะแบ่งแยกคนไทยออกด้วยกัน
ทำให้เราไม่มีสมาธิในการแก้ไขปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าพูดถึงสิ่งที่บอกว่าเป็นเรื่องของช่างชาติให้ย้ายออกไปอะไรทั้งหลาย
ตามรัฐธรรมนุนคุณก็ทำไม่ได้และในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าคนเราก็รักชาติในรูปแบบที่แตกต่างกันไป
ความคิดอาจจะแตกต่างกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะหาหนทางที่จะหาฉันทามติ
ให้ประเทศไทยสามารถที่จะเผชิญกับความปกติใหม่ที่เรากำลังจะเจออยู่ทุกวันนี้ได้เช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็น วัฒกรรมเก่าที่ใช้มานานหลายสิบปีอย่างที่คุณจุติได้ว่า
แล้วก็ควรที่จะเลิกอะไรแบบนี้สักทีหนึ่งครับ
เรื่องของวัฒกรรมเรื่องชังชาติเนี่ยคุณจุติบอกว่าอยากให้ดูที่พฤติกรรมมากกว่าวาธกรรม
ควรทำให้บ้านเมืองเนี่ยสงบกันมากกว่านะที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ เคยออกมาพูดดึงสติพรรคการเมืองที่
เสนอการยกเลิกการเกณฑ์ ทหารก็เพื่อต้องการให้บ้านเมืองสงบเหมือนที่ทุกคน เชื่อ แล้วก็ต้องการ ส่วนคุณพุทธิพงศ์ปุณกันเป็นตัวแทนจากพรรคภูมิใจไทยนะฮะมาร่วมเวทีดีเบตนะครับ คุณพีรพันธ์เป็นความคิดคุณพีรพันธ์คนเดียวหรือเป็นเป็น แนวทางวิธี คิดของพรรคอืม
คุณ พุทธิพงศ์ มองว่าหากยังมีการ เสนอ เ กี่ยวกับเรื่องความขัด แย้งผมยกตัวอย่างเลยว่า สถานการณ์โควิด ที่ผ่านมา เนี่ยผม ไม่พูดเรื่องอื่นเลย
ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่ได้ต้องการฟัง
เพราะ ประเทศไทย เดิน ทางมาไกลแล้ว ในการเดิน ออก จาก ล็อกดาวน์ทุกคนต้องอยู่กับบ้าน เราก็อยู่กับบ้าน บอกว่าให้หยุดกิจการ ทำการ ค้

พงศ์บอกว่า ต้อง ถามกลับไปที่พรรคเพื่อไทย ว่า พรรคเพื่อไทย สามารถทำงานโดย ไร้การ ครอบงำ จากนาย ทักษิณ หรือยัง ข้างบน เหมือนกัน ผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองที่ มาเสนอนโยบายเนี่ยถ้าใครยังเสนอนโยบายอะไรที่เป็นเรื่อง เกี่ยวกับความ ขัดแย้งเป็นเรื่องเกี่ยวกับชังชาติหรืออะไรก็ตามในในความคิดผมนะครับ งั้นอย่าไปพูดวัฒกรรมยังไง
กรรมแล้วก็พฤติกรรมนี้ก็บอกว่าเกิดขึ้นมานานแล้ว นะครับเป็นสิบปีสิบห้าปี แล้วก็อยู่การเมืองมาผมกับท่านสุวัฒน์มา
พร้อมๆกันท่านจุรินทร์มาก่อน ก็เห็นว่ามันแย่ลงนะครับ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งถึงแม้ไม่ใช่นักการเมืองผมก็ไม่สบายใจ เป็นความคิดคุณพีรพันธ์คนเดียวหรือเป็น
เป็นแนวทางเป็นความเชื่อของพวกเราทุกคน เป็นความเชื่อของพวกเราทุกคนว่าบ้านเมืองสงบ บ้านเมืองไปได้นะครับ
แล้วก็บ้านเมืองนั้นมีความมั่นคงทั้งทางเศรษฐกิจ มั่นคงทางของประเทศ มั่นคงทางสังคม
อย่างแรกก็ต้องถามทางเพื่อไทยก่อนว่าการนำเสนอของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้เนี่ย
เชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาก็มาด้วยพักการเมือง
ถ้าตอบโจทย์ได้ว่ามาทำเพื่อประชาชนนโยบายของเขาทำแบบนี้แบบนี้
ไม่ได้เป็นปัญหาของประเทศไม่ได้มาสร้างเศรษฐกิจที่มีปัญหา

พิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ผูกพันเรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่า
ทีนี้ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ประชาชนสนใจมาก
เพราะว่าแต่ละพักการเมืองเนี่ยแจกนโยบายลดกันเยอะมากเลย
ลดค่าน้ำเอ่ยลดค่าไฟเอ่ยใช่ไหมคะ
กับนายชัยวุฒิธนาคมานุสรจากพลังประชารัฐเนี่ย

ว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นใครที่ทำให้มันลดไม่ได้
ป้อมหรือลุงตู่ลุงตู่หรือลุงป้อม

ขอโทษนะครับลุงตู่ไม่ใช่ถังขยะนะครับ
ที่จะมาโยนใส่กันทุกเรื่องอะ แสนล้านและมีกองทุน มีแนวโน้มว่าจะต้องต้องลดค่าไฟ
ได้ด้วยการปรับโครงสร้างราคาแก๊สส่วนเรื่องน้ำมันเนี่ยเราก็เสนอไปแล้วว่าเราต้องลด เรื่องภาษีหรือค่าใช้จ่ายทำให้ค่าค่าไฟค่าน้ำมันเบนซินเนี่ยถูกลงให้ได้สักสิบแปดบาทจากการลดภาษี ใช่ใช่ทำไมอะจะบอกว่าที่ผ่านมาทำไม่ได้เพราะว่ามีพลเอกประยุทธ์เหรอ?
ก็อาจจะเป็นมันเป็นเรื่องของข้อจำกัดในการทำงานในขณะนั้น

เพราะว่า เมื่อกี้บอกขอแปดถึงสิบปีก็อยู่กับเขามาตั้งนานแล้วนะคะ ผมว่า ผมว่า
ก็วันนี้เราเป็นเป็นพรรคพลังประชารัฐที่มีลุงป้อมเป็นนายกไง

ก็น่ามันไม่ใช่ว่าเพราะลุงตู่หรอกครับเป็นเพราะ

ลุงตู่ไม่ใช่ถังขยะนะครับอะไรก็โยนให้ลุงตู่หมด นะครับ เออ
ผมก็เคารพท่านสุวัสดิ์เคารพท่านอดีตรัฐมนตรีพลังงานนะ ค่ะ
แต่ไปดูอดีตที่ผ่านมาทุกคนที่หาเสียงแล้วมาบอกว่า
จะลดราคาพลังงานทันทีเนี่ยสามรอบแล้วสามรอบแล้วยังไม่เกิดขึ้นเลย เวที
รอบแล้วยังไม่เกิดขึ้นทำไม่ได้เอ๊ะเขาหมายถึงใครอะพี่อุ๋ย
ลองฟังไหมคะ ที่บอกว่าจะขึ้นเป็นหนึ่งพัน
คิดว่าตะกี้พูดถึงว่าคนประกาศว่าจะลดเนี่ยลดมาสามครั้งคงไม่ใช่ผมนะครับ
เพราะว่าถ้าปกติเราจะปรับประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของเรื่องไฟฟ้า
ตอนนั้นเราแปรรูปรัฐวิสาหกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ
แต่ปรากฏว่าก็พยายามมีกระบวนการต่างๆทำให้รัฐบาลเราต้องหยุดไป
วันนี้ประเด็นหนึ่งที่มีการคุยกันในเวทีดีเบตของไทยรัฐวันนี้นะฮะ
คือเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เกี่ยวกับเรื่องของการหมินเบื้องสูงหมินสถาบันนะครับ
ก็เลยมีการถามกันว่าตกลงแต่ละพักเนี่ยคิดเห็นอย่างไร
พักไหนเห็นว่าควรจะแก้ไขพักไหนเห็นว่าไม่ควรจะแก้ไข
หรือพักไหนเห็นว่าจะแก้ไม่แก้ก็เอาไปถกกันในสภา
วันนี้ก็มีการถามกันในเวทีนะครับ มีสามพรรคที่ยกมือบอก ควรต้องนำเรื่องนี้ ไปพูดไปถก
สภาผู้แทนรัศดรเนี่ยคือพรรคก้าวไกลพรรคเสรีรวมไทยและพรรคเพื่อไทย ค่ะ
ก้าวไกลกับเสรีรวมไทยเห็นว่าถ้าจะแก้ถ้าต้องแก้เนี่ยนะฮะ
ก็ควรจะต้องแก้ไขเรื่องของโทษในคดีอาฆาตมาตร้าย
สถาบันกับหมินประมาทต้องแก้ให้ออกจากกัน

ส่วนพรรคเพื่อไทยบอกว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยควรไปว่ากันในสภา ค่ะ แล้วทำไมอาฆาตมาร้ายมันมาอยู่ในมาตรานี้ล่ะทำไมไม่แยกไปก่อนนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นในแนวความคิดของพรรคเสรีรวมไทยก็ควรแยกอาฆาตมาร้ายออกมาไปเป็นสิบห้าปีเหมือนเดิมนั่นแหละไม่ได้ลดเลย ค่ะ อันสุดท้ายก็คงเป็นการตั้งคำถามนะครับถ้าอย่างโดยสุจริตใจไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นการอาฆาตมาตร้ายอย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์พูดเนี่ยก็ไม่
ควรที่จะ อยู่ในกระบวนการแบบนั้นนะครับอันนี้ก็คงเป็นสี่ข้อที่ผมคิดว่า
ถ้าทำแบบนี้แล้วจะทำให้พระราชฐานะพระราชอำนาจอยู่เหนือการเมือง
ไม่โดนเอาเอามาเป็นสิ่งที่ใช้โจมตีนักการเมืองคนอื่น
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ

ตัวกฎหมายไม่ได้มีปัญหานะฮะ แต่มันมีปัญหาที่การบังคับใช้ ค่ะ
จึงเสนอให้แก้ไขกฎหมายเพิ่มโทษให้กับผู้ที่บังคับใช้กฎหมายนี้
แล้วไปบังคับใช้อย่างไม่เป็นธรรม เอาไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง
ส่วนพักชาติไทยพัฒนา
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรค บอกว่าถ้าเกิดจะมีการแก้ไขกฎหมายต่างๆเนี่ย
ควรทำประชามติถามความเห็นประชาชนก่อน
อย่างเช่นถ้าจะแก้มาตรานี้ก็ต้องถามประชาชนก่อนว่า
อยากแก้ไขกฎหมายมาตรานี้หรือไม่

แต่ประเทศไทยเนี่ยมันใช้ผิดคือไปใช้เป็นคดีการเมือง
กลายเป็นบอกว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีการเมืองหมด
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยหลายฝ่ายนะครับไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวตัวบทกฎหมาย
แต่การบังคับใช้การพิจารณาคดีความ
อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราโยนไปถามประชาชนเขาว่าอยากจะแก้จะแก้อะไร
แล้วก็ทำเป็นไปฟังคนทั้งประเทศมา
เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาพอมาถึงในสสในสภา
อันนี้ผมอาจจะเห็นต่างกับทางคุณหมอพรหมินทร์นะครับที่ว่ามาพูดกันในสภา
แต่ของผมเนี่ยผมอยากจะทำทั้งประเทศเลย
ถามมันจะๆเลยว่าหนึ่งหนึ่งสองคนไทยอยากจะไปในทิศทางไหน
ส่วนอีกสี่พรรคการเมืองที่มาร่วมเวทีดีเบตในวันนี้
รวมไทยสร้างชาตินะฮะพลังประชารัฐ
ประชาธิปัตย์นี่คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค

ชาติพัฒนากล้าคุณสุวัสดิลิปตะพันลบ

ทั้งสี่พักมองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องแก้ไข
โดยบอกว่าไม่ควรไปยุ่งเพราะกฎหมายดีอยู่แล้ว
มีเพียงคนบางกลุ่มเท่านั้น ที่มีพฤติกรรมก้าวล่วงแล้วก็มีปัญหา ประเทศไทยอยู่มาเจ็ดร้อยปี ด้วยสามสถาบันหลักชาติศาสน์กษัตริย์ แล้วไม่มีอะไรเหตุผลจะต้องไปเปลี่ยนแปลง ประเด็นที่สองก็คือว่า ถ้าไม่อยากคันอย่าเข้าดงหมามุ้ย ไม่มีใครใช้ให้เข้าไปในดงหมามุ้ยไปเข้าเองแล้วก็ไปโทษคนอื่นครับ ก็ควรที่จะมีคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาคณะหนึ่งนะครับประกอบด้วยบุคคลหลายๆฝ่ายนะครับไม่ใช่เฉพาะตำรวจกับ
เพื่อมาดูแลการบังคับใช้ให้เกิดความรอบคอบและก็เป็นธรรม คือความจริงวันนี้เวทีดีเบตของไทยรัฐเราเนี่ย สองชั่วโมงกว่านะฮะ ต่อเนื่องยาวนานหลายหัวข้อที่มีการถกกันนะครับและยังมีอีกสามเวทีรอท่านอยู่ เดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงว่าไปที่ไหนอย่างไรนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่อยๆฟังกันไปเรื่อยๆนะคะใช้เป็นข้อมูลในการ